ไปชนบุรีกันไปบ้านหลังนี้

พูดกับใครก็ไม่รู้อยู่คนเดียว
แต่พอฟังจับใจความได้

มันเป็นเลขแล้วคราวนี้ทำหน้าแบบนั้นถูกแล้ว
เอาเลขไปซื้อลอตเตอรี่แล้วมันถูกอะครับ

ชื่อว่าเก่งการแอร์ ค่ะ

ยายข้างบ้านแกคุยกับใคร

เราควรบอกลูกยายไหมคะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคนโพสต์เลย
คือนางสาวกุซูมาดวงรัฐดาอายุ
สาม ปี เจ้าของบ้านเลขที่ แปดทับสามสิบเก้า ที่หนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ

คือคุณยายจะมาพูดอะไรก็ไม่รู้

บางครั้งก็ฟังรู้เรื่องบางครั้งก็ฟังไม่รู้เรื่อง
แต่ไอ้ครั้งที่ครั้งที่ฟังรู้เรื่อง
ปรากฏว่ามันเป็นเลขสามตัวครับ

ที่ฟังรู้เรื่องในครั้งนั้นเนี่ย

ถูกรางวัลเท่านั้นแหละนะฮะ
ต่อมาเนี่ยทีมข่าวนะครับได้พูดคุย

นี่ค่ะนี่คุณยายท่านนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
พอพูดคุยสอบถามกัน

เหมือนคุณยายจะเดินมาคุยด้วยนี่แหละครับ

หรือว่าอาจจะบางคนเขาบอกว่า

งั้นแสดงว่าตอนที่นักข่าวไป

ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าบอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง